วันวันหวยออกเขาก็แหมมันก็ต้องเอาเลขที่บ้านเขาไม่คิด ฝาทอง
สองเจ็ดสองเจ็ด หนานอนบนมั้งพี่ น่าจะนอนข้างบนน่ะ บ่แม่นไปแล้วบ่
ขณะนี้ครับ มันไม่ออกเลย
กินม้าไป เออมันมากิน น่าจะกินอะไรไปสักอย่าง ไปเอาแล้ว ไปมาแล้วไม่มีใครอยู่ ที่ไหนคะ
ลองแล้ว

เออ บอกว่าหัวหน้าให้มาดูงูติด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

ได้แล้วพี่เค เอ้าหัวหัวดึงออกไปนู่นนี่จะดึงเข้ามาหา ผมทำไม มันนอนมานี่ก็นอนอยู่ มันรัดดูเลยเรากลัว

ปล่อยว่า มา ปล่อยเลย สองร้อยรถ